ว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะคุณนัทพงศ์
ตรงสำย่านแล้วก็เกิดขึ้นในเวลาที่คนกำลังกลับบ้านเลยค่ะ
มีคนร้ายไปยิงนักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิตบนทางเท้า
ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ตรงจุดนั้นต้องมีการระวัง
แล้วก็มีการเปลี่ยนการเรียนการสอนให้เป็นรูปแบบออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ
คือต้องบอกเป็นเหตุอุกอาจมากจริงนะคุณผู้ชม
คือตรงนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปสามย่าน

ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นตรงมาบุญครองสยามใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ เกิดเหตุตรงนี้เลยนะคะ
วงจรปิดบนถนนพญาไทยมุ่งหน้าสำย่านเยื้องกับห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
จับภาพผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองนะ
ชักปืนยิงใส่ผู้ชายที่กำลังเดินอยู่ริมถนนนะคะ

แล้วอย่างที่เราเห็นนะคะเป็นช่วงเวลาพลุกพลาดคนก็กลับบ้านกัน
ผู้ก่อเหตุใช้เวลานี้ในการก่อเหตุถือว่าอุกอาจมากจริงๆ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเนี่ยนอกจากริมถนนแล้ว
ในรั้วก็เป็นคณะเพศรัชกรรมศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็หมายความว่ามีนักศึกษา เรียนกันอยู่ อืม
คนร้ายเนี่ยชักปืนยิงใส่ผู้เสียชีวิตถึงห้านัดค่ะ
นายกฤษณะนักศึกษาคณะวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทนถวาย

ตอนนั้นเนี่ยนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดกับการเกิดเหตุนี่แหละ
ถึงกับต้องออกประกาศแจ้งเตือนนิสิตนะคะ
ให้ระมัดระวังในการเดินทางไปยังจุดเสี่ยงตรงจุดนี้
แล้วก็แจ้งว่าตำรวจได้เข้าควบคุมสถานการณ์แล้ว
คือต้องแจ้งนิสิตที่ยังอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเลยนะคะ
หรือใครที่จะใช้จุดนี้เพราะเป็นป้ายรถเมย์ด้วย

ทวิตเตอร์ก็มีการแจ้งบอกว่าใครที่ต้องไปตรงนั้น
ควรระวังไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์เลย
บางรายตำหนิถึงการกระทำบอกว่าไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่น
เพราะว่าเป็นการก่อเหตุในย่านที่มีคนพลุกพลาดนะคะ
ทีมข่าวของเราไปสำรวจที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็ปรากฏว่ายังพบรอยกระสุนปืน
คราบเลือดยังมีนะคะอยู่บนฟุตบาท

ส่วนหน้ามหาวิทยาลัยที่ผู้เสียชีวิตเรียนอยู่นั้น
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
มีรายงานบอกว่าทางมหาวิทยาลัยก็แจ้งให้นักศึกษาบางส่วนเปลี่ยนเป็นการเรียนออนไลน์เลยนะคะ
เพราะว่าเกรงจะกระทบถึงความไม่ปลอดภัยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันเนี่ยบอกว่าคดีนี้เขาประชุมกันเร่งรัดเลย
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้ากันแบบวันต่อวัน
และความคืบหน้าตอนนี้คือรู้แล้วนะคะว่าผู้ชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดอันนี้เป็นใคร โอ้
ก็รู้รายละเอียดคนร้ายครับ เราก็อยากจะจับให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ ก็มีการประชุม
ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นประโยชน์กับคนทั่วไปเนี่ยเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ก็จะได้ดูแลความเรียบร้อย แล้วก็จัดกำลังดูแลความเรียบ
ซึ่งแน่นอนเขาเป็นสถานศึกษา นะคะตำรวจเองเนี่ยก็จัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่าง ครับ
เอาไว้เป็นประจำเพื่อเฝ้าระวังเหตุซ้ำซ้อนค่ะส่วนร่างของผู้เสียชีวิต
ญาติก็รับกลับไปตั้งทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาว
ซึ่งก็บอกว่าเขายังทำใจไม่ได้กับการจักรไปของน้องชายนะครับ
คือน้องชายมีความฝันอยากจะเป็นวิศวกรโยธา
เป็นวิศวกรแล้วจะได้มาทำงานปลดหนี้ให้กับครอบครัว อืม
คนร้ายเนี่ยพี่สาวบอกว่าไม่ได้ฆ่าชีวิตหรือทำลายเพียงชีวิตของน้องนะ
แต่ทำลายความหวังความฝันของครอบครัวของเธอด้วย
ก็อยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
น้องบอกว่าถ้าน้องเรียนจบน้องจะได้ทำงานทำการดี
จะได้มีเงินมาใช้หนี้เนาะปลดหนี้ให้กับทางบ้าน
เป็นความหวังของทางบ้านค่ะน้องเขาก็อยากจะทำงาน
ติดช่างอย่างนี้ค่ะเกี่ยวกับที่ทางที่เขาเรียนมา
ฝากเรื่องของน้องเจมส์ไว้กับคุณตำรวจนะคะ
เพราะว่าพี่ไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนนอกจากทางกฎหมายอะค่ะ
ก็อยากให้อย่างนั้นก็คือช่วยเร่งรัดคดีเนาะพี่เนาะ
ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว นะคะว่าเป็นใครเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันต่อค่ะอืม